คนนี้เนี่ยก็ออกแรงวิ่งเหมือนกันนะ
เพื่อสมทบทุนโครงการเก้าคนละเก้าค่ะ

หลังทราบข่าวว่าพี่น้องชาวระยองนะคะ

ส่วนที่ออกวิ่งไปแล้วก่อนหน้านี้ ห้า ครั้งนะคะ
ทีมงานได้รวบรวมเงินทั้งหมดแล้วก็ได้
ไปแล้วทั้งสิ้นจำนวนเงินคุณผู้ชม สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นสี่ร้อยสิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์
คือทุกบาททุกสตางค์ให้หมดนะคะและประชาชนที่อยากไปร่วมส่งกำลังใจ
แล้วก็ช่วยกันบริจาคเงินนะไปเจอกันได้ที่สวนศรีเมือง
จังหวัดระยอง สิบห้านาฬิกาวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ถ้ามีแรงมีกำลังก็ออกมาวิ่งเหมือนกันอย่างคุณสมจิตจงจอหอ
คุณสงกรานก็ออกวิ่งที่โคราชนะคะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยไม่ได้มีร่างกาย